มันอยู่ข้างหลัง
แปด แปดมา
ถ่าย เราไปแอบอยู่ข้างหลังจะได้ออกโทรทัศน์ไงนะ พี่ไปแต่งหน้า

โอ้เขาเนี่ยเขาให้มันออกตั้งแต่ตอนเนี้ย มีพื้นที่จักรยานมา ลำรอบเนี่ย ลำรอบนี้เลย เจองูตรงนั้นแหละขอยสองแต้มนะ
ได้ทั้งเจ็ดทั้งแปดเลยนะ ไม่อะ เลขอะไรนะ โอ้ อืม อืม เจอเลข สองแปด เนี่ยเห็นไหม เออยัง ชัดอยู่เด็ชัด

เออสองแปด

เหมือนกันมันเห็นแต่เห็นแต่เลขห้าเนาะ ไม่เอาไง เลขสวย จะได้ดังดังดังดังดัง
เห็นอะไรอะ หืม ใช่ไหม